ค่ะมาดูการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนกันหน่อยค่ะ
ทางกรุงเทพมหานครนะคะได้จัดหน่วยแพทย์พยาบาลประจำในจุดพระเมรุมาตรจำลองทั้ง เก้า จุด
รวมถึงจุดซุ้มถวายดอกไม้จันทร์ด้วยนะคะ
มีบริการรถสุขาเคลื่อนที่มีการอำนวยความสะดวกและดูแลประชาชน
อย่างต่อเนื่องตลอดช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
วัญชัยถนอมศักดิ์รองปลัดกรุงเทพมหานครบอกว่า
อำนวยความสะดวกดูแลประชาชนในช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิตร
ในส่วนของสุขาและรถสุขากรุงเทพมหานครได้จัดรถสุขาไว้ เจ็ดสิบ คันนะคะ
ตู้สุขา หนึ่งร้อยห้าสิบ ตู้ค่ะ และได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียน วัด และสถานที่จากเอกชนแล้วกว่า หกสิบห้า แห่ง
รวมห้องสุขาที่สามารถให้บริการประชาชนได้ ห้าพันห้าร้อย ห้องนะคะ
โดยโรงเรียนวัดและสถานที่จากเอกชนที่ให้ความอนุเคราะห์ห้องสุขา
จะมีสติ๊กเกอร์ติดเป็นสัญลักษณ์ไว้ให้ประชาชนทราบค่ะ
สำหรับจุดจอดรถสุขาที่อยู่บริเวณโดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ลานปฐมบรมราชานุสรสองคันถนนพระพิพิธสองคันมิวเซียมสยามหนึ่งคัน
ถนนเชตุพลสามคัน ถนนราชินีด้านหลังโรงเรียนแผนที่ทหารสามคัน
ถนนจักรพงศ์ตัดกับถนนพระสุเมนสองคันด้านหน้าการท่องเที่ยวสองคัน
อยู่ตรงที่ว่างข้างสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดิมสองคัน
ที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหารสองคันลานคนเมืองสองคัน
ถนนลูกหลวงสองคันวัดเบนจมะบพิษสองคัน
ลานพระราชวังดุสิตหกคันนะครับแยกพลหนึ่งมีอีกสองคัน
เชิงสะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรีสองคันที่โรงพยาบาลศิริราชสองคัน
ครับ ด้านในนรงอภิกุลวณิชรองอธิบดีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ประชาชนที่จะเข้ามาบริเวณพระราชพิธีต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
แล้วก็ต้องระบุโรคยาประจำตัวในกรณีฉุกเฉิน
เจ้าหน้าที่จัดหน่วยแพทย์ให้บริการโดยรอบพื้นที่รวม ยี่สิบเอ็ด จุด
และบริเวณพระเมรุมาตรจำลองทั้งเก้าจุด
ซุ้มถวายดอกไม้จันทร์ หนึ่งร้อยสิบสาม จุด
เป็นทีมแพทย์เดินเท้าและรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน
รวมทั้งสามารถแจ้งเหตุผ่านหมายเลขฉุกเฉินได้นะคะ
ที่หมายเลขหนึ่งหกหกเก้าค่ะ
ท่านก็จำหมายเลขเอาไว้นะครับ
ถ้ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ติดต่อที่หมายเลขนี้ได้เลยนะครับ